สิบเจ็ด ปีที่แล้วที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีเหตุการณ์ค่ะ
ก็คืออดีตแฟนนุ่มเข้ามาทำร้ายอดีตแฟนสาวของตัวเองถึงในห้องพักนะคะ
ทำร้ายร่างกายไม่พอขโมยของไปด้วย
และสุดท้ายจุดไฟเผากะจะให้ถึงชีวิตและทิ้งไว้แบบนั้น
แบบไม่กลับมาดูดำดูดีสามวันคนที่ไปพบคือเพื่อน
ปัจจุบันนี้หญิงสาวคนนั้นนะคะมีลักษณะคล้ายกับคนพิการไปแล้ว
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
ครอบครัวถามหาความยุติธรรมเพราะว่าหลังจากก่อเหตุผ่านไปสิบเจ็ดปี
เขาหลบหนีไปเลยผู้ก่อเหตุแต่ว่ายกความดีความชอบให้กับตำรวจแล้วกันนะคะ
แม้ว่าผ่านไปสิบเจ็ดปี ไม่ทิ้งคดีค่ะ
สรุปสุดท้ายจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะซึ่งทางครอบครัวบอกโล่งใจมากค่ะ
นางกอลียะศรียาภัยพร้อมครอบครัวเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีสนธิชัยอาวัฒนกุลเทพ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชนะคะ
ครอบครัวนี้เข้าไปขอบคุณและมอบกระเช้าดอกไม้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หลังจากจับกลุ่มตัวนายคำรณสมยาพิทักษ์หรือนิด
เป็นอดีตแฟนนุ่มของลูกสาวที่ก่อเหตุในคดีพยายามฆ่าและปล้นทรัพย์เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
การจับกลุ่มไปจับกลุ่มตัวได้ขณะที่หลบหนีกบดานอยู่ที่สุพรรณบุรีและถูกนำตัวกลับมาดำเนินคดีที่นครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ
โฉมหน้าของอดีตแฟนหนุ่มที่ชื่อว่านายคำรณผู้ก่อเหตุ ก่อนหน้านี้นางกอริยะศรียาภัยผู้เป็นแม่เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ครอบครัวดีใจมากทั้งที่ก่อนหน้านี้หมดหวังไปแล้วเพราะเรื่องราวนี้มันผ่านมานานตั้งสิบเจ็ดปี
ขอบคุณทีมข่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะกองปราบค่ะ
ที่เข้ามารื้อคดีให้เอาขึ้นมาทำใหม่จนสามารถจับกลุ่มคนร้ายมาได้ในที่สุดค่ะ
มาดีใจมาก ซึ่งก็จับได้ที่ไหนที่เขาแจ้งมา
จับได้จากสุพรรณบุรี หลังจากสาบเหลืองแล้วเนี่ย
มาได้บอกน้องเขาว่าเพื่อบางอะ ได้บอกเขามาบอกแกรับรู้นะ
ความรู้สึกของแกนะจะดังออกมาเตือน มาก็คุณหน่วยงานที่
ยื่นมือเข้ามาช่วย โดยจะ โดยเฉพาะกองปราบเนาะ กองสมา
ได้มาจากผู้การกองปราบ และทุกหน่วยงานและ ผู้การโกนผู้การกองปราบทุกหน่วยงานที่เขายิงมือเข้ามาช่วยมา
นี่มาจะกำลังจะเดินทางไป
ย้อนคดีนี้กันหน่อยนะคะสิบเจ็ดปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อย
ช่วงเวลานั้นนางสาววันนาผู้เสียหาย
เรียนอยู่ปวสปีสองที่วิทยาลัยอาชีวะแห่ง๑

กลางดึกวันเกิดเหตุมีคนร้ายเข้ามาในห้องพัก

ทุบตีด้วยของแข็งเข้าที่กกหูด้านซ้าย
หลังจากนั้นจุดไฟเผาทั้งเป็น
และทิ้งไว้ในห้องเช่านานสามวัน
เพื่อนสังเกตว่าทำไมไม่ไปเรียนหนังสือ

มาตามที่ห้องสรุปมาเจอว่าเพื่อนถูกเผาอยู่ในห้องนะคะ

อกจากนี้เจ้าหน้าที่พอเข้าไปตรวจค้นในห้อง

ของผู้เสียหายหายไปค่ะ
ครอบครัวทำอย่างไรหนึ่งปีผ่านไป

แม่เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นนะคะ
และสั่งการให้พันธ์ตำรวจเอก

ประเสริฐริยาพันธ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองนครศรีธรรมราชขณะนั้น

คนที่ลงมือก่อเหตุทำร้ายลูกสาวคือ

เป็นอดีตคนรักเก่าของลูกสาวนั่นแหละ
ลงมือร่วมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
จากนั้นตำรวจจับกลุ่มตัวในคำรณ
ข้อหาพยายามฆ่าและปล้นทรัพย์
เบื้องต้นในคำรณให้การปฏิเสธ

ก่อนที่จะไปหลบหนีในชั้นศาลนะคะ
จนถึงปัจจุบันคือผ่านไปสิบเจ็ดปี
ล่าสุดผู้ต้องหาถูกจับกลุ่มตัวได้

รวมระยะเวลาที่ทำคดีนี้ทั้งหมด สิบเจ็ด ปีค่ะ